สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นอันว่ากกต.ฟันธงให้คำตอบชัดเจนแล้วครับว่า
หลังจากการเลือกตั้งซ่อม ที่นครปฐม แล้วคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์ ได้รับเลือกเป็นสสเขตห้า
กกตจะไม่เอาคะแนนรวมทั้งหมด มาคิดบัญชี มาคิดเพื่อจะคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อ
ไม่ได้เกิดจากการทุจริตการเลือกตั้ง
เกิดจากเขามีปัญหาสุขภาพ
แล้วเขาลาออก ไม่เหมือนกับที่เลือกซ่อมที่เชียงใหม่
เลือกซ่อมที่เชียงใหม่นั้นเนี่ย
สสคนเก่า ถูกกกตตัดสินว่า
มีปัญหาเรื่องทุจริตการเลือกตั้ง
ฉะนั้นถ้ามีปัญหาทุจริตการเลือกตั้ง
พอเลือกกันใหม่ก็ต้องเอาบัญชี

มาคิดคำนวณหาสอสอบัญชีรายชื่อกันใหม่

ก็เลยคราวนั้น สุดท้ายขึ้นมาก็ทำให้พรรคประชาธิปัตย์
ถึงแม้ว่าจะแพ้การเลือกตั้ง
แต่ว่าได้ขยับสสบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนหนึ่ง
เพราะคะแนนที่ได้มาใหม่มาเติมกับคะแนนเก่า
แล้วก็ทำให้ได้คะแนนที่จะพึงมีสอ

คุณจิตรพัฒน์หรือคุณตั้นก็ได้มาเป็นสสไงครับ
นั่นแหละ กฎเกณฑ์กติกาเป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นคราวนี้ที่นครปฐมไม่ได้มีการทุจริต
กกตบอกว่าไม่ได้มีการทุจริตการเลือกตั้ง
ก็เลยไม่ต้องเอาคะแนนรวมมาคิดสัดส่วนกันใหม่ไม่ต้อง
ทำไมคนเขียน กฎหมายเขา

เพราะว่าถ้าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งซ่อม
แล้วเอาคะแนนมาคิดบัญชีรายชื่อกันใหม่อีก
มันจะมีคนคิดอะไรแปลกเยอะนะครับ
เช่น เอ๊ะในเขตนี้ เราได้สอสอของเราอยู่แล้ว

ตัวคะแนนบัญชีรายชื่อแม่ของเราถ้าได้เติมมาอีกหน่อยเนี่ย
เราจะมีบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้ได้แต่สอสอเขต
แล้วถ้าให้สสเขตของเรา พรรคเราที่มีคนนิยมอยู่เนี่ยลาออก
แล้วให้ไปเป็นตำแหน่งอื่นทดแทน

แล้วก็คิดว่าจะได้คะแนนมากกว่าที่คนเก่าได้
เช็คกระแสดูแล้วกระแสพรรคเราดีในเขตนี้
ก็ไปขอให้สอสอคนนั้นลาออก
แล้วเมื่อสสลาออก เลือกตั้งกันใหม่
แล้วถ้าสมมุติเป็นอย่างที่เขาคาดหวังคือ ได้คะแนนเพิ่มมากขึ้น
สมมุติคนเก่าได้สามหมื่น คนใหม่ มาได้ตั้งสี่หมื่น
ไอ้หนึ่งหมื่นที่เพิ่มขึ้นมานี่แหละครับ
ทำให้บัญชีรายชื่อขยับเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึง
เห็นไหมฮะสสเขตได้กลับมาใหม่
แต่ลากสอสอบัญชีมาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน

ก็จะคนจะมีพักการเมืองคิดอย่างนี้มีไหมล่ะครับ

ถ้าคุณลาออกอย่างนี้เนี่ย
ไม่คิดไม่ต้องเอามาคิดใหม่
เว้นแต่คุณทุจริตการเลือกตั้ง
อันนี้เขาก็วางวาง

ทีนี้ มาถึงเรื่อง
ที่เป็นเรื่องร้อนในวงการเมือง
ระหว่างกรรมธิการปปชหรือกรรมธิการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบประพฤติมิชอบ
ในสภาผู้แทนราษฎรที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวท
เป็นประธานกรรมธิการอยู่
ยื้อกันอยู่ก็คือว่า
ยังไม่รู้ว่าสุดท้าย นายกรัฐมนตรี ที่ได้รับที่ถูกเชิญไปชี้แจงเนี่ย จะไปไหม
กรรมธิการก็เชิญซ้ำไปอีกทีหนึ่งวันที่หกพฤศจิกา
นี่แหละเปิดขึ้นมา สัปดาห์หน้านี่แหละ
จะได้รู้ว่านายกจะไปไหม
ฝ่ายนายกก็กำลังชั่งใจอยู่ว่า จะไปดีหรือไม่ไปดี
นายกบอกถ้าจะไปก็ต้องไป
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เรื่องนี้ มันเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะอะไรล่ะครับ
คนที่เขาเชียร์กรรมธิการปปชที่พลตำรวจเสรีเป็นประธานอยู่เนี่ย

เพราะเขาบอกว่าดูไปดูมาแล้วเนี่ย
กรรมธิการชุดนี้แหละจะเป็นกรรมธิการชุดที่จะมีไว้คานอำนาจ
ฝ่ายบริหารได้เข้มแข็งที่สุด
ชื่อก็บอกแล้วว่ากรรมธิการชุดตรวจสอบเรื่องการทุจริต
ฉะนั้น ฝ่ายบริหารกระทรวงไหนกรมไหนมีปัญหาเรื่องทุจริต
ต้องมาชี้แจงกับกรรมธิการชุดนี้
เพื่อจะเป็นหัวเชื้อไว้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
กรรมธิการชุดนี้จึงมีบทบาทคนก็เชียร์เยอะ
แต่ว่า พอมาถึงประเด็นที่เชิญนายกไป
เป็นประเด็นที่เชิญไปเรื่องว่า
ให้ไปตอบข้อสักถามเรื่องปมถวายสัตว์

ในเมื่อ ปมถวายสัตว์มีปัญหา
รัฐบาลก็ไม่ชอบทำ
เมื่อรัฐบาลไม่ชอบทำ
แล้วรัฐบาลไป ไปจัดงบประมาณ
ฉะนั้นพรบงบประมาณก็ไม่ชอบธรรม

พอประเด็นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องปมถวายสัตว์
คนที่เขาให้กำลังใจ
เขาเชียร์ คณะกรรมธิการชุดนี้
เชียร์ความเข้มแข็งของพลตำรวจเสรี

เพราะว่ามีคนอีกมากที่คิดว่า

มีคนอีกมากที่คิดว่าเรื่องนี้
อาจจะมีการก้าวล่วง
ฉะนั้นก็ก็เลยทำให้คนลังเลว่า

ไม่เต็มที่ในเรื่องประเด็นที่เชิญไป

นี่ถ้า กรรมธิการปปช.
ชุดของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ประชาชนแคลงใจประชาชนคาใจ
แล้วหยิบเอามา เล่นเรื่องนี้ เอาเรียกมาชี้แจง
ผมรับรองได้ว่า คนจะให้กำลังใจกันเยอะ
กำลังใจนี่แหละครับจะไปกดดันให้ฝ่ายบริหารว่า
คุณต้องมาอธิบาย กับคณะกรรมาธิการปปช.

แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย มันจะทำให้เห็นความชัดเจนว่านี่ไง
ผลงานของกรรมธิการปปช.
แต่ว่าแหมพอเริ่มต้นยกแรก ไปเริ่มที่ปมถวายสัตว์
ก็ทำให้เสียงเชียร์เสียงเชียร์เบาไปหน่อย
เพราะอย่างที่บอกว่า คนก็อยากให้เรื่องนี้จบๆไปก็เยอะครับ
ในวงการมวยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มั่นใจว่าจะน็อกได้
โหมหมัดไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดแรงเสียก่อน
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้การเมือง

โปรดติดตามตอนต่อไป